ตุลาคมนี้สองพายุลูกใหญ่จะโหมเข้าใส่ทัพช้างศึก

ทีมชาติไทย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด